มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มเอ็มอภินันนะคะ
หลังจากที่ตอนนี้ออกอาการเหอลูกน้อยฝาแฝดสุด
ก็เตรียมที่จะวางแผนอนาคตไว้ให้กับลูกแล้ว
โดยตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกสาวทั้งสองคนนั้นเก่งด้านภาษาค่ะ
รับบทบาทคุณพ่อก็ต้องคิดหนักเป็นธรรมดาค่ะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มเอ็มอภินันนะคะ
ที่ล่าสุดเผยว่าเตรียมมองหาโรงเรียนให้กับลูกสาวฝาแฝดวัยขวบเจ็ดเดือน

โดยเจ้าตัวแย้มว่าสถาบันการศึกษาที่มองหานั้น
ก็มีหลายรูปแบบทั้งโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนหญิงล้วน
ซึ่งเอ็มก็รับว่าคิดหนักพอสมควรค่ะ
เพราะว่าอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับลูก
โดยคาดว่าจะให้น้องชานาและน้องชารีน
เข้าโรงเรียนในช่วงอายุ สามถึงสี่ ขวบค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่แบบไปดูโรงเรียนอยู่

ทั้งโรงเรียนไทยโรงเรียนแบบสองภาษา
โรงเรียนสามภาษาหรือโรงเรียนอังกฤษเลย
หรืออะไรอย่างนี้ก็ไปดูทุกแบบฮะ

เพราะว่าเพราะว่าทุกแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
ถ้าใจจริงเลยก็อยากให้เขาแบบทันยุคทันสมัย
ภาษาอังกฤษต้องได้แน่นอนอยู่แล้ว
ภาษาจีนนี่เดี๋ยวก็เนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังคิด
เพราะว่าแบบโอเคแน่นอนว่า โลกมันก็แบบเปิดกว้างเนอะ

นอกจากเรื่องภาษาแล้วน้องมีความสนใจ

ไหนบ้างคะพี่การแสดงดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้สนใจด้านไหนไหมก็แลดูสนุกกับทุกอย่างนะครับ
หรือว่าลองแบบเป็นงานศิลปะเขาก็ชอบ

แต่ตอนนี้ยังเด็กเกินไปที่จะไปฟันทงได้